กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกันนะ

ยังคงไม่อิ่มกันซะก่อนเพราะว่าร้านสุดท้ายที่เราจะ

เฮียน็อตเราเสิร์ฟความอร่อยให้กับแฟนๆแล้วล่ะค่ะ

ไม่ได้มีแต่ความเก่าและร้านเก่าเท่านั้นนะครับ

ท่ามกลางแม่กไม้แบบนี้นะครับ
แต่ว่าวิธีการนำเสนออาหารเขาเนี่ย
ช่างแปลกตาแล้วก็ทันสมัยจริงครับ

เซ็ปต์โดยรวมของร้านนี่เป็นยังไงครับ

แล้วก็จะเป็นอาหารแนว
พึ่งพึ่งพาธรรมชาติทั้งหมดเลย
หรือแม้กระทั่งวิธีการทำอาหาร
ของบรรพบุรุษ จริงค่ะ เหรอ โอ้โหแค่คอนเซ็ปต์ของร้านก็น่าสนใจแล้ว
เมนูเส้นที่แนะนำสำหรับเล่าเส้นเป็นเรื่อง

แล้วทำมาเป็นรูปแบบของรังนกเนี่ย
แล้วเป็นเมนูเส้นด้วยจะหน้าตาเป็นอย่างไร
เดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปในครัวไปพบกับเชฟเลยได้ไหมครับ

สวัสดีครับเชฟแนนครับผม

เชฟแนนนะครับผู้อยู่เบื้องหลังอาหารเก๋ทั้งหมดของ

เห็นว่าประวัติไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ
คำวอร์ดกับวงการอาหารมากี่ปีแล้วครับ

จริงๆก็เป็นคนชอบทานอาหารอยู่แล้ว
แล้วก็จริงชอบศิลปะครับผม
ก็เลยคิดว่าเราสามารถที่จะทำอาหาร
แล้วก็ควบคู่กับศิลปะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็บวกกับชื่นชอบในธรรมชาติ
ผมก็เลยอยากอยากจะสื่อว่าอาหาร มันมาจากธรรมชาติ
แล้วมีแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติเป็นยังไง
ก็จะออกแนวธรรมชาติหน่อยหน่อย
แล้วก็รวมกับศิลปะบนจานอาหารด้วยใช่ครับผม.
เห็นว่าทางเชฟเองนี่ก็มีรางวัลมากมาย

ก็จริงๆผมเรียนฟรีครับ

มีโอกาสก็ซื้อหนังสืออะไรอย่างนี้ครับมา

บางอย่างก็ไม่มีสอน
ในที่คอร์สเรียนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เลยศึกษาเองแล้วก็เข้าไปสู่การแข่งขัน
เพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ได้รางวัลมาด้วยใช่ครับรางวัลที่ได้คือ
แล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมเอ่อรับใช้ทีมชาติครับ

ก็ไปแข่งที่ต่างประเทศครับที่สิงคโปร์แล้ว
เป็นตัวแทนเชฟประเทศไทยไปแข่งที่สิงคโปร์
ใช่ครับ ก็ แล้วเป็นไงครับการแข่งขันครั้งนั้น

เราก็ได้ได้เหรียญทองแดง

เพราะฉะนั้นการที่คนเราจะรักในการทำอาหาร
แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลและฝึกฝนด้วยตัวเองเนี่ย
มันใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความทุ่มเทเป็นอย่างมาก

ส่วนผสมก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นไก่นะครับ
ซึ่งผมใช้ไก่ไก่ที่เลี้ยงธรรมชาติจากเชียงรายนะครับ

เราใช้ส่วนอกไก่นะครับซึ่งจะไม่ค่อยมีมัน
อย่างไก่ที่เลี้ยงธรรมชาติมีจุดเด่นกว่าไก่ที่เลี้ยงตามฟาร์มอย่างไรบ้างครับ
มันจะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่าแล้วก็เนื้อค่อนข้างนุ่ม

ไข่ก็จะเป็นไข่ออร์แกนิคจากฟาร์มในเชียงใหม่นี่แหละครับ

แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นซอสที่เราเคี่ยวจากกระดูกไก่นะครับ
แล้วก็จะมี soy sauce นะครับแล้วก็น้ำมัน olive oil นิดนึง
ใช้กระดูกไก่ให้เพิ่มความหวานของมันเอง
เคี่ยวให้มันเข้มข้นครับผมนะครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดเห็ดที่เราเอามาผัดเป็นเห็ดหอมนะครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผงเห็ด ใช่ครับก็เป็นผงเห็ดนี้จะช่วยเพิ่มรสชาติ ผงเห็ดอีกทีเหรอ
พริกไทยครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อย
ก็คือเราใช้เส้นของ หมี่ของอินเดีย ซึ่งปกติเขาจะไม่เอามาทอดทานกัน

ก็เลยเอามาปรับใช้กับเมนูนี้ ครับอืม

อ้าวแล้วเราขั้นตอนการทำดีกว่าทำ

ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นแล้วกัน

เลือกใช้นั้นทุกอย่างล้วนแล้วแต่ใช้วัตถุดิบ

และเลี้ยงมาอย่างธรรมชาติตามคอนเซ็ปต์ร้านจริงเลยล่ะค่ะ
แต่ตอนนี้เชื่อว่าแฟนรายการคงอยากเห็นหน้าตาของเมนูนี้กันแล้ว
เอาเป็นว่าเตาพร้อมกระทะร้อนก็มาเริ่มกันเลย

ครับเดี๋ยวผมจะเอ่อ

อันนี้คือเห็ดหอมที่เราผัดไว้แล้วส่วนหนึ่งเรามาผัดเพิ่มเติม
ใช่ครับไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับ
แล้วก็จากนั้นเราก็ใส่ผงเห็ดเข้าไปอีก

ครับก็คือเพื่อที่จะขับกลิ่นของมันให้หอมขึ้นนะครับ
ครับ เราก็ใส่ซอสนะครับ ครับ แตะจมูก ซอสนี่นะฮะ คือซีอิ๊วเนี่ยแหละกับกระดูกไก่ที่เคี่ยว ใช่ครับผม ก็จะมีความข้นจากนั้น

ซอสงวดได้ที่เนี่ยผมก็จะคลุกไก่เข้าไป

จากตัวของเห็ดแล้วก็ตัวของน้ำซอสสต๊อกไก่ที่เคี่ยวออกมา
ตัวเนื้อไก่เนี่ยมันก็จะไปทำหน้าที่ดูดดูดซอสเข้าไปในเนื้อครับผม

แล้วก็เราก็ปรุงด้วยปรุงรสด้วยเกลือนิด

เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปจัดจานกันเลยครับ

เอาเนื้อไก่ที่เราผัดเมื่อกี้กับเห็ดนะครับ

จานนี้ผมก็อยากจะสื่อถึงความเรียบง่ายของมันนะ

คือมันคือแสดงความเป็นไก่กับกับไข่ของมันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ

ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไข่ที่เรา เอ่อคลุกด้วยวิธีการซูวีนะครับ

ซึ่งก็จะออกมาเป็นไข่ออนเซ็นครับผม
เวลาทานก็คือตอกแล้วใส่ในรัง

เมนูที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการกำเนิดของสิ่งมีชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ
เห็นพรีเซนเทชันเลิศชวนถ่ายรูปขนาดนี้
บอกเลยว่าเรื่องรสชาติก็เลิศไม่แพ้กัน
แต่ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติและรสสัมผัสของเมนูนี้จะเป็นยังไง
เราขอยกหน้าที่นี้ให้กับนักเล่าเส้นของเราค่ะ
เอาละครับแหมทีนี้จะทานแล้วทานยังไงดีครับคุณบีครับ
อันนี้นะคะวิธีทานต้องตอกไข่เองค่ะ
ตอกมันไข่ดิบลงด้านบนได้เลย

ใช่ค่ะตอกเหมือนไข่ดิบได้เลย

อย่างนี้โอ้โห สวยงามเรียบร้อย

อันนี้ก็คือทานรวมกันได้เลยค่ะ

เจาะไข่แดงให้แตกแล้วก็แบบทานเป็นซอส อ๋อ

ไอเดียเก๋ไก่ชะไนเดอร์จริง
แล้วก็ทานด้วยกันก็จะได้มีทั้งความกรอบความนุ่มความหอมต่างนานา
ใช่ค่ะ
เข้าไปมันจะมีความนุ่มของเนื้อไก่

แล้วก็ความหอมของเห็ดเห็ดหอมตัวนี้

รวมถึงความกรอบของตัวเส้นหมี่อินเดียเนี่ย
ผสมผสานเข้าไปรสชาตินี่จะกลมกล่อมลงตัวพอดีเลย

ถ้าพูดถึงถ้าเกิดมาที่ร้านการเสิร์ฟที่นี่จะเป็นลักษณะแบบไหนครับ

คอร์สเนี่ยจะได้ทั้งหมด สิบสอง จาน อืม
ตัวเมนูนี้จะเป็นหนึ่งในสิบสองจาน
เมนูเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามฤดูกาลยกเว้นตัวเนี้ยที่เป็น signature

จานต่อหนึ่งคอร์สเนี่ยมันมีเมนูอะไรบ้างครับที่เด็ดเลยที่ห้ามพลาดเด็ดขาด

ส่วนอื่นอีกสิบเอ็ดจานเนี่ยคือเชฟจะเปลี่ยนไปเรื่อยตามวัตถุดิบในฤดูกาล อืม

ใช่ค่ะแล้วแต่แบบว่าเราจะได้วัตถุดิบอะไรจากชาวบ้าน มาทำเมนูค่ะ
โอ้โหขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราได้ด้วยในแต่ละวันด้วย
ว่าจะได้อะไรแล้วก็จะเป็นเมนูที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย

โอ้โหอย่างนี้น่าสนใจมากนะครับผม
อะเห็นว่าตอนนี้นี่ก็ไปเปิดสาขาที่กรุงเทพด้วย

เหมือนกันเลยใช่ค่ะแล้วเสิร์ฟเมนูแบบไหนครับ
ที่เอกมัยเนี่ยจะเป็นคอร์สแต่ว่าคอร์สจะไม่ยาวเท่าที่นี่ ค่ะ อืม
จะมีประมาณ หก คอร์ส หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท

แต่อาหารจะไม่เหมือนกันแต่แล้วแต่แล้วแต่เอ่อ

ใช่ค่ะ แต่ว่าที่กรุงเทพเนี่ยค่ะจะเป็นพรีเมียม

เอกมัยซอย ซอยสองเปิดกี่โมงถึง สอง

ให้เลยแยกเสมิงมาก่อนแล้วค่อยเลี้ยวขวาตรงซอยวัดสรรพศักดิ์ค่ะ ครับ

อาหารเราพรีเมียมทุกอย่างแล้วก็ใช้เวลาทำนานมาก
เตรียมนานมากทุกจานเลย ลูกค้ามาก็จะคุ้มลูกค้า
มาเนี่ยคนทำก็ตั้งใจทำ

เตรียมอาหารประมาณแปดชั่วโมง
คอร์สเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

ควรจะจองเลยใช่ไหมครับผมวันนี้ขอบคุณคุณบีมากมากนะครับผมขอบคุณครับ
การมาเยือนเชียงใหม่ของเล่าเส้นเป็นเรื่องในครั้งนี้ ได้เรียนรู้และสัมผัสมนต์
เสน่ห์ของเมืองนี้แบบลึกซึ้งขึ้นไปอีกค่ะ และเป็นการตอกย้ำว่าเชียงใหม่ไม่
ได้มีแค่คาเฟ่หรือร้านอาหารใหม่ๆเพียงเท่านั้นนะคะ แต่ที่นี่ยังเต็มไป
ด้วยร้านเส้นเก่าแก่ที่สืบทอดมากันรุ่นต่อรุ่น
และที่สำคัญเราก็ได้เห็นความน่ารัก
และอัธยาศัยที่ดีของคนเชียงใหม่
รอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคน
คราวหน้าจะพาไปแอวเมืองพยาว
ลำแต้ลำว่าไปกับก๋วยจับลูกชิ้นเนื้อเจ้าแรกของจังหวัดพยาว

ต่อด้วยข้าวซอยไก่เจ้าเก่าขวัญใจคนเมืองที่ร้านซอยแสงเพียร
และก๋วยเตี๋ยวสองน้ำชามใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ร้านเส้นใหญ่
แล้วมาเจอกันเนอะเจ้า
สวัสดีครับ